ภูมิภาคของเราอะมันเน้นความว่าจำนวนเหรียญมากเกินไป
พอเน้นความจำนวนเหรียญปุ๊บ
ทุกคนการเป็นเจ้าภาพก็พยายามยัดเยียดกีฬาที่ ต่างชาติ
ไม่ถนัดแต่ตัวเองถนัดเข้าไป
แทนที่เราจะวัดกันด้วยกีฬาสากล

แต่ก็ชาติอื่นก็จะส่งได้แค่ชายห้าหญิงห้า

เข้าใจไหมกีฬาสากลเนี่ยคือมันต้องนิ่งคือ

คุณบอกเลยอะขอใช้ชุดที่สามสักสิบครั้งได้ไหม

เดี๋ยวเผื่อเจอเหมือนคราวที่แล้วอะไรอย่างนี้

หลังจากที่กัมพูชาเจ้าภาพครั้งนี้

ก็เอามาเขาก็บรรจุลงบรรจุเหรียญอะไรเข้ามา
อย่างเงี้ยก็เลยเชิญนักกีฬาที่
ซีเกมมาแล้วก็น่าจะโอ้โห

แฟร์ของเราก็มีนะ ตอนซี
เกมที่โคราชอะสองพันเจ็ด
เราก็บรรจุหมากรุกนะ หมากรุกไทยอะไร

ใช่ไหมแต่ว่าณวันนี้ของกุลคแมร์ก็มี
เอาใครจะพูดก่อนเอาเรื่องแบบทำไมมัน
ถึงไม่ก้าวข้ามคำว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านสัก

มาเพื่ออาจจะให้มันชิงเหรียญ

อ่านไหมอ่า เอานี้เลยเหรอ?

ความว่าจำนวนเหรียญ

ความจำนวนเหรียญปุ๊บทุกคน

กีฬาที่อ่า
ต่างชาติ ไม่ถนัด
แต่ตัวเองถนัดเข้าไปแทน
ที่เราจะวัดกันด้วยกีฬาสากล
ที่เรามีแข่งโดยทั่วไปกติกามี
แต่มันกลายเป็นว่าคำว่าเจ้าเหรียญ
ทองอะมันก็เลยกลายเป็นว่า
ไม่ได้ฉันจะต้อง เอาไม่งั้นฉัน อืม
โดนคนด่าไม่งั้นฉันโดนคนประนามที่
ไม่ได้เจ้าเหรียญทองแต่พอเรามาคิด
กีฬาสากลปุ๊บมันไม่ใช่
อันนี้มันก็อาจจะส่งผลถึงการที่
ทำให้กีฬาสากลไม่พัฒนาไปด้วย
อืมเพราะนักกีฬาเขารอ
มาเนาะบางคนแบบเป็นดาวรุ่งเงี้ย ใช่ค่ะ
เกมมันสองปีครั้งบางบางคนคือเอเชียน

เกมเป็นเวที เอ่อพอเป็นแบบนี้ ใช่
ก็เลยกลายว่า อะใช่

ทองเนาะที่สองที่สามก็อาจจะรับไม่ได้

ทองอยู่ดีนะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นจากกีฬา

สากลในมุมมองเราเราก็รับได้ถูกไหม

เขาถนัดกีฬาของเขาแบบนั้น
แต่มันมีกีฬาสากลอยู่ใน
ในในในมหกรรมกีฬาผมว่าก็
เคดีกว่าตัดกีฬาสากลออก

แล้วประเทศอื่นเขาไม่ได้เก่งเหมือนคุณ
เขาก็มันมันก็เหมือนกับ

ถามว่าเป็นนักมวยด้วยกุนขแมร์ ครับผม
ฮะ จริงๆคุณมีเชื้อสายที่

แต่ฟังต้องต้องแบบ ต้องให้เขาพูดช้าๆ

ไม่ทันเหมือนกัน แล้วเคยแบบแบบ

เลยคุณทำไมผมเพิ่งมารู้จักตอนเป็นข่าวเนี่ย
เอาจริงผมเนี่ยบรรยายกีฬาต่อสู้แล้ว

กลับมาที่มุมมองสดบ้างถ้าพูดถึงว่าถ้ากีฬาสากลอยู่ครบแล้วมีกีฬาพวกนี้แล้วให้นับเหรียญไปด้วย

ก็คงไม่รู้ว่า ต้นฉบับมันเป็นของใครกันแน่
เขาก็คงคิดว่าเขาเป็นมาก่อนไทยเราเล่นมาก่อน
เขาก็คิดว่าเขาเป็นเป็นต้นฉบับ
เราก็คิดว่ามวยไทยของเราเป็นเป็นกีฬาที่ต้นกำเนิดของเราก็
ก็เลยไม่รู้ว่าใครมันเป็นคนที่ที่เริ่มก่อน
ผมก็เลยไม่ได้สนใจไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ
เห็นแล้วในโซเชียลเขาโอ้โหหนักมากเลย
เขาก็บอกว่าจริงเขาก็เป็นนักมวยไทย
ส่วนกุนขแมร์เราไม่รู้ แต่ส่วนตัวคิดว่าในมุมมองของของสดคือ โอเคแหละเราเราเป็นข่าวกันแบบค่อนข้างใหญ่มากเนาะ ไม่รู้
เพราะว่ามันไม่มีสมาคมกีฬารองรับด้วยอาจจะเป็นประเด็นที่มันมองในแง่การพัฒนาเนี่ย
ก็เหมือนกับถ้าจะต้องเปิดสมาคมเพื่อไปรองรับกับกีฬาใหม่หรือหาคนรับผิดชอบ
มันก็สองปีมันก็หายไปแล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะ
คืออย่างชินลงก็พม่าจัดก็ไม่มีแล้ว ชินลงก็คล้ายตะก้อนะ
กว่าจะศึกษากฎิกาได้จบปุ๊บตอนนี้ลืมแล้ว ก็ลืมไปหมดแล้ว
ใช่ กลับมาที่แม็กบ้างอาจจะให้แม็กพูดถึงประเด็น ในฐานะที่เป็นหนึ่งในกีฬาสากล
จริงนี่ก็ใช่ทั้งหมดนะที่เราเรียกมาคุยกันในวันนี้เนี่ย
ถ้าพูดถึงแบบว่าการก้าวข้ามของซีเกมอะครับ กีฬาที่เป็นพวกกีฬาที่ใช้ใช้สายตาอะไรเงี้ยเนาะ
ในการตัดสินอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะค่อนข้างแฟร์หน่อยคือ
ก็วัดกันที่ยกน้ำหนักใครยกได้มากอะไรก็ว่าไปส่วนนี้ก็สบายหน่อยทำดีก็เสมอตัว
กลับมาเทควันโด ครับ เทควันโดเคยเจออะไรที่แบบว่าแบบมันเป็นประสบการณ์ชีวิตบางทั้งที่เป็นนักกีฬามา
ซึ่งเราเคยไปด้วยกันมาจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแต่ก็มีมีกับตานักข่าวเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็น่าจะน่าจะเห็นเองด้วย
จนมาเป็นโค้ชอะไรบ้างที่คิดว่ามันแบบอาจจะต้องพัฒนาหน่อยเพื่อมองไปถึงองค์รวมอะเนาะให้ซีเกมพัฒนาไปข้างหน้า
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยครั้งนี้เราเป็นเจ้าภาพเราก็อยากได้ลงได้เหรียญถ้าเป็นในมุมมองของกีฬาเทควันโด
ก็ในของเทวันโดครับถ้าย้อนไปเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นระบบแบบกรรมการให้คะแนนตัดสินด้วยสายตาครับ
ก็จะอาจจะมีเอ็นเอียงไปทางเจ้าภาพบ้างนะครับอย่าง ทางเจ้าภาพเนี่ยจะได้จะได้เปรียบเป็นหลักเลย นะครับ
ไม่ว่าการเตะการทำคะแนนเนี่ยก็จะได้ง่ายกว่าชาติอื่นๆที่เข้าร่วมการแข่งขันครับ
แต่ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาใช้เรื่องของ ระบบเกาะไฟฟ้าแล้วก็เฮดไฟฟ้าก็เลยทำให้ในส่วนของเรื่องตรงนี้ก็จะ หายไปครับ
แต่ก็อาจจะมีบ้างในเรื่องของการตัดคะแนนที่อาจจะเป็นอยู่ที่มุมมองของกรรมการ
หรือว่าการให้คะแนนชกครับที่ยังเป็นมุมมองกรรมการ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็ดีกว่าเมื่อก่อนขึ้นขึ้นเยอะครับในการพัฒนาการให้คะแนนหรือว่าความ เที่ยงตรงที่ความ ยุติธรรมครับอืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของแบบ การจัดการแข่งขันการเตรียมตัวอะไรเงี้ยผมว่าทุกท่านน่าจะผ่านจุดนี้มาเดี๋ยวช่วยกันแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยพี่โย่งก็น่าจะต้องมีบ้างแหละ วันเดินทางอะไรเงี้ยที่เขาชอบบ่นกันทุกครั้งเลย
รถบัสมารับช้าอะไรเงี้ยนี่ขออนุญาตนะเคยไปอะเคยเจอแต่ว่านักข่าวไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเราไปเราก็จะไปเช่ารถหรือว่า บางทีเราอะเราไม่ต้องพักผ่อนเยอะเหมือนนักกีฬาอะเพราะว่าเราก็เป็นพวกเวลานอนเราก็ไม่นอนอยู่แล้วอ่าแต่ว่านักกีฬาเนี่ยคือมันต้องพักผ่อน ครับ
อันเนี้ยถ้าแชร์กันหน่อยเอาใครจะเล่าเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ที่แบบเคยเจอประสบการณ์หนักสุดแบบมาถึงแล้วรถบัสก็ไม่มาคนประสานงานก็ไม่มีโรงแรมก็บางทีก็ไม่ได้โปงไม่ได้เปิดมีใครเจอบ้างเคสเนี้ยพี่โย่งมีไหม
ฟุตบอลมันน้อยเพราะว่าเราส่วนมากเวลาไปแข่งกีฬาพวกเนี้ย ผู้จัดการทีมจะประสานงานไว้ไว้ไว้นอกเหนือจากเจ้าภาพ ทุกทุกทัวร์นาเมนต์นะนะคือเราเราไม่ได้หวังพึ่งเจ้าภาพว่า ว่าจะต้องมารับเราตรงเวลาอะไรเงี้ยเราเราจะประสานงานนอกเหนือตลอด ใช่ใช่คือฟุตบอลนี่จะเจอน้อยมาก เจอน้อยเจอน้อย
ที่เคยเจอแบบโอ้หนักสุดเลยอะ
อยากจะเข้าพักที่โรงแรมแล้วยังไม่ได้เข้าสิ
ก็มีล่าสุดที่ที่เวียดนาม
เราไปก็ไปรอแล้วไปถึงดึกด้วยประมาณสองสามทุ่ม
รอเกือบเที่ยงคืนแล้วแล้วทีเนี้ยเขาต้องให้ คิกบ็อกซิ่งออก
และให้เราเข้าและคิกบ็อกซิ่งออกวันพรุ่งนี้

ใช่แล้วเราไปถึงก่อนแล้วแล้วทีนี้เขาไม่รู้เขาจัดการยังไง

พักโรงแรมอื่นเสร็จปุ๊บเช้าก็มาที่โรงแรมคิกบ็อกซิ่ง
ก็กลายเป็นว่า อ๋อต้อง ไปไปเปลี่ยน ที่นอนอีก ใช่ ก็ รอ
ใช่ครับ ถูกต้องก็ประมาณนั้นครับ ไป
ก็นั่งรอกันอย่างนั้นนะตอนแรกคือไม่รู้อะไรเลย
เพราะว่าคิดว่า ทางเจ้าภาพเขาจัดการไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว

แล้วแล้วรถจากสนามบินเราก็ไม่มีนะครับตอนนั้นอะ
เราก็ต้องเหมาแท็กซี่เหมาอะไรกันไปเอง

ใช่ถลงเครื่องไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีรถแล้ว
เราก็ต้องหาเช่ากันไปเองครับ
แล้วมันกระทบไหมกับโปรแกรมการฝึกซ้อม

มันก็เหมือนกับจริงเราแทนที่เราจะได้พักผ่อน

มันก็กระทบเรื่องของการพักผ่อนของนักกีฬา เรา เออเดี๋ยว

มวยมันเป็นกีฬาที่มันลดน้ำหนักด้วยอะไรด้วยครับ

ถ้าอย่างของเก๋อะค่ะ ส่วนมากเราเราจะค่อนข้างป้องกันกัน
เพราะอย่างบางทีถ้าเรารู้แล้วว่า
ออกจากโรงแรมไปสนามแข่งกี่โมง

ต้องไปก่อนสองชั่วโมง ต้องมารอรถก่อน
พอไม่งั้นคือถ้าชั่วโมงมันฉิวเฉียดไป ในการที่จะรอรถเราไปถึงสนาม
เพราะบางทีถ้ายิ่งสนามแข่งไกลกว่าไกลจากโรงแรมเงี้ยค่ะ
ก็เลยต้องวางแผนเพื่อป้องกันเหตุนี้ใช่ อืมซึ่งเอาจริงพูดถึงนะ
มันก็ไม่ควรที่ต้องทำแต่มันก็คือการแบบเอาไปแก้ที่ที่ต้นเหตุดีกว่าปลายเหตุใช่ไหม
แต่ก็เสียเวลาในการพักผ่อนเหมือนกันนะพูดถึงสองชั่วโมงนี่โอ้โหเราทำอะไร
เราต้องดูอยู่แล้วค่ะเพราะว่า ด้วยตัวโยมหนักส่วนมากจะโดนไปอยู่โรงแรมแยก
ที่เป็นยกน้ำหนักอย่างเดียว ฉะนั้นเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเจ้าภาพลงไม่ลง
แข่งรุ่นเดียวกัน เจ้าภาพลงไม่ลงเราก็ใช้ตัวนี้ไปเลยค่ะ
ถ้าเขาช้าเขาเลสเขาก็เลส อืมอ๋อมันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้นครับ
อันมุมมองของของแม็กอะสถานการณ์พวกนี้น่าจะต้องมีบ้างนะ ครับ
ทางสมาคมเทควันโดของแต่ละประเทศที่เป็นเจ้าภาพครับ
ก็เลยทำให้เรื่องการบริหารจัดการเรื่องนี้
เราจะมี เซตระบบไว้ค่อนข้างจะดีครับ

ถ้าเป็นอย่างมหากรรมซีเกมอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็จะมีส่วนของของคนดูแลแยกมาต่างหาก
ในการที่คอยบริหารจัดการให้กับเทควันโดครับ
ก็ต้องยก ยกเครดิตความดีเรื่องนี้ให้กับทางทางผู้บริหารสมาคมครับ
ท่านนายกสมาคมก็จะดูแล เรื่องนี้เป็นหลักเลยครับ ครับ อืม ครับ

ก็เลยทำให้ น่าจะแข่งเยอะกว่าอันเนี้ย น้ำหนัก ครับ

อย่างที่พี่เก๋บอกก็คือเราจะรู้ตารางแล้วครับว่า
เราเริ่มแข่งกี่โมงระยะเวลาในการเดินทางกี่โมง
รถจะติดไหมนั่งรถยังไงขึ้นรถตรงไหน
ก็คืออันนี้ทีมโค้ชจะทำงาน ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วครับ

เขาพูดถึงกีฬาที่เป็นพวกน้ำนงน้ำหนักเนี่ยนะแบบนี้
อันนี้เราก็พูดกันนะแบบที่คือเราจะเห็นกันบ่อย
คือยิ่งในซีเกมเนี่ยชัดมาก
คือเขาก็จะเป็นกฎิกาที่เหมือนกับเจ้าภาพคือส่งได้เต็มหมด
แต่ของเราเราจะส่งได้แค่บางรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่ครับ

มาคงมาขออะไรกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้ว่าแต่ละท่านจะจะสามารถเล่าได้มากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
หน้าที่ของเราคือเราก็เราก็ขยับทำในส่วนของเราที่เราทำได้
เพราะบางทีถ้าเกิดนักกีฬาเป็นความหวังเราก็คงไม่ยอมถูกป่ะ

เราเห็นกันอยู่เนาะบางทีนักกีฬารุ่นนี้รุ่นธรรมชาติก็แบบมีมีปรับเวทดีกว่า
แล้วไม่มียกน้ำหนัก อ่าสมาคมก็จะเอาชุด อ่าทั้ง
ที่ มีนักกีฬาน้องๆที่จะรอพัฒนาอยู่ก็จะส่งน้องๆไป ค่ะส่วนรุ่นหลักๆก็จะเป็นตัว
หลัก แต่ส่วนมากซีเกมจะส่งเป็นน้องๆไปซะมากกว่าค่ะเพื่อ ให้ให้น้ อืม
พัฒนาขึ้นมา ใช่ อือฮึแต่ถ้ารุ่นรุ่นหลักๆก็คือเราใส่เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่ายกน้ำหนักมันวัดกันด้วยการยกอยู่แล้วสถิติอยู่แล้วฉะนั้นคือมันยอมไม่ได้ค่ะใช่ อ่าครับอ่า
เรื่องการป้องกันอะไรที่แบบว่าเช่นแบบอาหารการกินอะไรอย่างนี้คือเราก็ดูแลตัวเองแยกคือแบบไม่ใช่ไปติดกับทางเจ้าภาพใช่ไหมหรือ
อันนี้คือขออนุญาตถามมันเคยมีเคสป่ะเดี๋ยวต้องทำหรือว่าคือ ป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างคือบางทีอาหารบางทีไปแล้วเราทานไม่ได้บางทีเขาไปด้วยมาเสร็จก็มีแค่ box set ของเขามีแค่ขนมปัง กล้วยไก่ซึ่งมันให้ พลังงานเราไม่ได้ อะ โอ้โหเอ

ใช่เราก็เตรียมเตรียมจะมีข้าวอาหารสำหรับวันแข่งของแต่ละคนไป
เทควันโดเนี่ยแหละกีฬาที่เกี่ยวกับพวกน้ำหนักน้ำหนักเนี้ย จริงๆก็มีเทควันโดมีปรับน้ำหนักเหมือนกันเนาะเพราะ จริงๆมันปรับมาตั้งแต่ตั้งแต่ข้างบนของโอลิมปิกแล้วถูกไหม ก็ ครับ ใช่

ก็คือเจ้าภาพส่งได้สิบหก
ประเทศที่เข้าร่วมส่งได้แค่สิบอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็เราก็จะสั่งเราก็จะส่งตัวที่เป็นเป็นความหวังสูงสุดของเราไป
เพราะว่าในทวนาเมนต์ทุกทวนาเมนต์ไม่ว่าซีเกมหรือว่าแมตช์อื่นๆ
งั้นกลับมาที่สดบ้างครับเนี่ยเอาเรื่องน้ำหนักก่อนเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องในแง่ของการพัฒนา
ในมุมมองพอปรับน้ำหนักนี้ปุ๊บมันส่งผลไงต่อ
ต่อการพัฒนานักกีฬาของพวกเราบ้าง
มันไอคนที่ต่อยหกสิบอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะลงมาห้าสิบเจ็ดมันก็ทำน้ำหนักมากขึ้น
การประสิทธิภาพในการแข่งขันเราก็จะน้อยลง อะมันก็มีผลครับ อืม
ใช่เพราะเอาจริงเนี่ยแต่ก่อนนี้เขาก็ ฟลายเวทเนาะ โอ้ ใช่ครับ
มาจบอีกทีตอนก่อนเนี่ยจะเป็นโค้ชที่ เฟเธ เฟเธอร์
พอไม่มีรุ่นแล้วตอนนั้น จากห้าสองไปห้าสิบหก แล้วตอนนี้
กระโดดเยอะเกิน ใช่ครับห้าสิบหกไม่มีก็ต้องขึ้นไปห้าสิบเจ็ดนะครับ อืม
อ่านี่แหละคือเราจะคุยกันเรื่องของการพัฒนาอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนถ้าฟุตบอลก็คือ
รุ่นมันแบบเนี่ยเดี๋ยวลดอายุอีกแล้วนะ คือจะลดอายุให้น้อยลงกว่าอายุยี่สิบสามใช่ไหม
เขาบอกว่าตัดโคต้าอายุสามสิบอะ อายุเกินอะคือตัดให้น้อยลง อายุเกิน
จากที่เคยส่งสามรายชื่อก็อาจจะเหลือน้อยลงแล้วเหลือสองอะไรอย่างเงี้ย
คือคือจริงๆอะ พี่เล่นครั้งสุดท้ายล่าสุดตอนที่บรูไนมั้งแล้วก็ตอนที่ใช้ชุดใหญ่นะ

เอ่อสองพันเออโทษปีสองพันเอ็ด อ่ามันคือครั้งครั้งแรกใช่ไหมอ่า ใช่ใช่
คือจริงๆการลดอายุเนี่ยเขาก็มองถึงการว่าพัฒนาเขาเรียกอะไรนะ ที่มาเล
พัฒนาว่าให้เด็กมีทัวร์นาเมนต์เยอะขึ้น แต่จริงแล้วพี่ว่าเขามองชาติเราเป็นหลัก
คือถ้าเป็นชุดใหญ่เนี่ยเขาจะล้มเรายากมากเพราะว่าเมื่อก่อนเราจะเป็นแชมป์
อืม เดี๋ยวนี้พอลดอายุมาก็ ก็จะเป็นแชมป์อีก ถูกไหมจะเป็นแชมป์แล้วก็จนหลุดแชมป์มาสักพักหนึ่ง
แล้วก็เพิ่งมาที่เวียดนามปีแล้วที่เพิ่มอายุเกิน
คือคือตอนนี้ทุกทุกเจ้าภาพนะพี่ว่าไม่ได้มองถึงการพัฒนานะมองว่าทำยังไงที่เราจะได้เหรียญ

คือจริงๆกีฬาสากลเนี่ยมันต้องนิ่งนะ ใช่ครับ
เข้าใจไหมกีฬาสากลเนี่ยคือมันต้องนิ่งคือ
ถ้าคุณบอกว่าคุณจะอายุยี่สิบสามปีคุณบอกเลยอะ

อันนี้มันคือสิ่งที่เราสามารถบอกกันได้

พอเป็นกีฬาที่เป็นพวกกีฬาที่มันเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนัก

พอ ลดปุ๊บหรือว่าขยับน้ำหนักปุ๊บ

แฟนกีฬาชอบบอกเสมอแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้เคสนี้
เพื่อให้เป็นเหมือนกับเราเราเราไปแข่งอะไม่มีรุ่นพี่ไปเลยว่ะแม่
พอไม่มีรุ่นพี่มันก็เหมือนกับมันไม่มีแกนนำมันไม่มีคนที่มัน
พอให้เราแบบ เป็นความหวังได้เอออย่างน้อยกูมีกูอุ่นใจไว้มีรุ่นพี่อยู่ประมาณนั้นนะครับ
แล้วมันก็จะพอคนที่เขาเคยไปแข่งมาเรื่อยๆพอเขามีประสบการณ์
พอเราให้เรารุ่นคนอื่นขึ้นมาแทนเนี่ยคนที่เป็นรุ่นพี่มาเขาก็จะดูแลน้องๆได้
น้องๆเขาก็จะมีความคิดเอออย่างน้อยมีรุ่นพี่คนนี้ที่คอยให้ เป็น เป็น อ๋อ เออ
คือเขาบอกถ้าสมมุติเขาไม่ได้เอออย่างน้อยรุ่นพี่เราก็ได้
ถ้าสมมุติไปเด็กใหม่หมดเลยถ้าไม่ได้หมดเลยคิดดูนะครับมันจะเป็นยัง ไง อืม
อันนี้พูดในมุมของนักกีฬานะ สภาพจิตใจใช่ครับ
ใช่ครับ เอ่อส่วนที่แฟนกีฬาบางท่านจะคิดหรือว่าแม้แต่ผมเองก็เคยคิดก็คือว่า
ถ้าเรื่องเงินอาชีพไม่ต้องโลกสวยกันผมว่า ทุกคนต้องกินต้องใช้
แต่ถ้าไปแล้วใหม่หมดไม่ได้ก็ด่าอีก

มุมเทควันโดจริงหลายเคส

แม้แต่เทนนิสเองเนี่ยที่ไปกีฬา มหาวิทยาลัยใช่ไหมมหาลัยครับครับ

ก็ชื่อเสียงมหาวิทยาลัยไปได้ก็ขอแค่ไม่เจ็บ

มุมมองนี้แม็กซ์เป็นนักกีฬามาก่อนด้วย

ก็อยากแข่งในโทรเมนต์ใหญ่ทั้งนั้นแหละที่มันมีโอกาส
แต่ว่าโทรเมนต์เล็กมันก็เป็นความหวังของแฟนกีฬา
แต่แฟนกีฬาจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นนักกีฬาหน้าเดิมๆตลอดเลยว่า
อย่างเงี้ย ครับในส่วนของเทควันโดก็มีการเก็บคะแนนด้วยครับ
เกมก็มีคะแนนที่เพื่อที่จะ มุ่งไปโอลิมปิกเกมครับ
ก็ ยี่สิบ คะแนนครับ ซึ่งอะสิบ คะแนนครับ ขออภัยครับ
ซึ่งเราก็พยายามส่งนักกีฬาทั้งชุดเก่าและชุดใหม่ด้วยนะครับ
เพื่อเก็บคะแนนเพื่อเตรียมเตรียมที่จะไปโอลิมปิก
ถามว่าเราไม่ส่งได้ไหมมันก็
นักกีฬาที่เตรียมไปโอลิมปิกก็จะเสียโอกาสในการเก็บคะแนนแมทนี้ไป
ถามว่ายากไหมก็ในซีเกมก็ยากก็ไม่ได้ง่าย
แต่ก็ ศักยภาพนักกีฬาเราก็โอเคมีโอกาสที่จะได้เหรียญทองอยู่แล้ว
ก็เลยไม่อยากให้เสียโอกาสในการเก็บคะแนนอันนี้ไป
เพื่อต่อยอดในการขันในอนาคตต่อไปครับ
เอาประมาณนี้ดีกว่านะมันจะได้เข้าใจตรงกันอะไรเงี้ยคืออย่างบาง

จะไปโอลิมปิกอะไรก็ว่าไปถ้าปีที่มันแข่งแล้วมันชนกันพอดี
แต่อย่างของพี่โย่งนี่คือณตอนนั้นคือพี่สร้างทีมทิ้งไว้
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ใช้เด็กของพี่เป็นแกนไปคัดโอลิมปิกในยุคนิชิโนถูกป่ะ
คือฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬามหาชน สุดท้ายแล้วนะ อะไรก็แล้วแต่เหรียญสุดท้ายที่ชิงต้องเป็นฟุตบอล
มัน เป็นอย่างนั้น ไอ้นั่นคือแล้วแล้วพอมาตรงนี้มันคือความกดดันของ ของคนเป็นนายกนะ สุดคุณจะเอาชุดไหนไปก็แล้วแต่นะ
เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดฟุตบอลไม่เข้าชิงนะ มันก็ไม่ค่อยมีความสุขละ
นะ เอา จริงๆใช่ ใช่ ขนาด ขนาดพูดตรงๆนะนี่ขนาดนักกีฬาไปซีเกมด้วยกันนะบางทีก็ยังเข้าไปเชียร์ฟุตบอลเลย เพราะฟุตบอลคือเหรียญสุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่ได้กลับก่อนนะ เออจริงๆ เราเราก็เลยบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ที่คนทำทีมหรือคนในสมาคมอะมันกดดัน เอ้ยแต่นี่เรื่องจริงไม่รู้ความรู้สึกของ ทุกคนเป็นป่ะ ถึงแม้ เป็นนักกีฬาประเภทอื่นนะครับ ใช่ครับยังไม่ กลับ อ่า เข้าใจ

เหมือนญี่ปุ่นไม่ใช่ปัญหา แต่ตรงนั้นเรายังไม่เคย
สัมผัสเลย ใช่ แต่ถ้าถ้าเกิดเราส่งไปแล้วแล้วข้างบนเราสัมผัสบ่อยๆนะพี่ว่าแฟนบอลรับได้ อ่าเรายังไปไม่ชินอะ อ่า อืม
ไหม ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงที่พี่โย่งบอกแต่ถ้ากลับมาอย่างเช่นยกน้ำหนักนี้ก็โอ้โหเป็นเวทีใหญ่เนาะแล้วก็
ก็นี่แหละเหมือนมวยอะถ้าเป็นโอลิมปิกนี่ก็เป็นหนึ่งชนิดกีฬาพอดีเลย ก็จะเป็น สาม กีฬาหลักที่ทำเหรียญในโอลิมปิกที่เป็นเหรียญทองได้อย่างเงี้ย
เราพูดถึงกันว่าณวันนี้คือความคาดหวังของแฟนกีฬาอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนสองคนนี้เนาะขออนุญาตถามเกียรติแล้วกันจะได้เห็นภาพชัด
ในมุมมองนักกีฬาเนี่ย คิดเห็นยังไงกับสิ่งที่บางทีแฟนกีฬาอาจจะมองต่างจากเรา
อืม อ่าทั้งทั้งที่ไปโอลิมปิกมาแล้ว
ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้ารุ่นนั้นที่ เรายังไม่ขาดพอ
เราก็จำเป็นที่จะต้องรุ่นใหญ่ไป อ๋อ
แต่ถ้ารุ่นนั้นที่เรามีดาวรุ่งที่พอมาจะสูสีกับเขาได้แล้ว
เราก็ส่งเราก็พักตัวหลัก
อืมเพราะกีฬานี้มันเห็นเรื่องสถิติอยู่

คือถ้าเราไปแล้วเราแพ้
แล้วเราไม่ได้เหรียญในตามเป้าที่ที่เราเราตั้งไว้
มันก็เหมือนกับว่าเราล้มเหลว

อ่า เพราะบางคนไปมองแค่เรา อ่า

สำสำหรับกีฬาที่เราเห็นสถิติอยู่แล้ว
ฉะนั้นการที่จะส่งแข่งมันต้องวางแผนเพื่อที่จะให้เราพลาดน้อยที่สุด
แต่ถ้าอย่างมันสูสีแล้วเอาดาวรุ่งไปแล้วแล้วน้องไปแพ้อันนั้นมันมันไม่ไม่น่าเกลียด
แต่ถ้าส่งดาวรุ่นทั้งหมดไป แต่ได้เหรียญมาเหรียญสองเหรียญ
มันก็ดูดูดู drop มาตรฐานของยกน้ำหนักไป
ฉะนั้นมาตรฐานเราก็มี มันต้องรักษา
เพื่อให้ให้ ชื่อเสียง ของประเทศชาติยังอยู่
เพราะว่าในระดับซีเกมถ้าเราทำเหรียญให้ไม่ได้เราเราไม่มีเหรียญกลับมา
อืม เนาะความแบบสำเร็จที่อย่างที่พี่โย่งบอกอะที่มันจับต้องได้แบบแน่ๆ

ใช่ครับ เพราะเขาขึ้นมาเล่นรุ่นใหญ่อยู่แล้วไง

บอลเนี่ยมันโดนด่าทียี่สิบคนไม่เป็นไร
แต่นี่เขาลงคนเดียวเข้าใจไหม
จริงๆพูดนี่คือเขากดดัน พี่กำลังจะไปคิดแต่นักกีฬานะบางทีนักกีฬาไม่โดนด่าก็ได้ แต่พี่รับคนเดียว เคยเป็นนักกีฬาไม่ไม่พี่เคยเป็นไอ้นี่ไง
แต่เนี่ยก็คือเขาได้เหรียญระดับนู้นมาแล้วไง

แล้วจริงอย่างที่สดบอกการไปในฐานะที่แบบไปโอลิมปิก
หรืออะไรแล้ว คือมึงพลาดไม่ได้นะเขาเรียกตัวเต็ง
นี่คือตัวเต็งนะ ใช่ไหม ใช่ ไอ้ที่ พลาดนี่โดนด่านะ โดนโอ้โหขนาดต่อยปุ๊บแค่ต่อยไม่ดีเนี่ย หนักเลยครับ

ต่อให้มันจะถูกมองเป็นกีฬาพื้นบ้งพื้นบ้าน
กีฬาไม่ได้มาตรฐานก็ขอให้ชาติเราหรือว่าชาติมหาอำนาจในอาเซียนเนี่ย

คือถ้าจะมีกีฬาสากลอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าของ กัมพูชาเนี่ยอืม
ก็คือเล่นโกเล่นเกมเนี่ยจริงๆมีโลกมีลูกน่าจะพอรู้อยู่แล้ว
คือกลายว่าเขาก็เอา กีฬาที่เขาถนัด
แล้วกลายว่าของเราก็ไม่แข่งก็แค่นั้นเอง
คือจริงมันหานักกีฬาได้แหละแต่เหมือนกับว่าเฮ้ยมันตามใจย่ามใจกันเกินไป
ทำยังไงที่จะไปกดดันให้ล็อบบี้ว่าเฮ้ยอย่าให้มันถึงสี่ สี่เสียง
อยากให้สี่ชาติเข้า เข้าร่วม ได้ครบมันก็จะได้หายไป อืม อืม
แต่เรื่องความพร้อมเนี่ยล่าสุดข่าวรายวันออกมา
วันนี้เรา คุยเรื่องนี้กันเนี่ยก็หมู่บ้านนักกีฬา

อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งซีเกมที่น่าจะอยู่ในความทรงจำ
อันนี้คือหนึ่งเรื่องที่เราจะบอกว่าในความไม่พร้อมเนี่ยถ้าเรามองในแง่บวก
นักกีฬาก็จะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆไหมในชีวิต ใช่ใช่ใช่
ถึงแม้ว่า มันอาจจะลำลำบาก มากอะไรเงี้ย ถ้า อ่า เรา
สมมติถ้าเราเคยไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราอนาคตเราก็คิดดูก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวเผื่อเจอเหมือนคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบนั้นนะครับอ๋อ
แบบนี้แบบนี้ไว้เผื่อไว้ครับ ถ้าเจอ เราจะได้ไม่ ต้องลำบาก ใช่ ครับ ก็ยังเป็น เหมือนเดิมๆใช่คล้ายๆกัน ก็ยังมีปัญหาครั้งนี้เป็นมีปัญหาเรื่องที่พักครั้งนี้มีปัญหาเรื่องการเดินทางอะไรเงี้ยบางทีอยู่ไกลมากจากที่ซ้อมที่แข่ง คนละโยชน์เลยอืม ซึ่ง ซึ่งส่วนก็คือไป ไปมาหลายสมัยนี้ก็แต่ละครั้งก็ยังเจอปัญหาเรื่องเดิมๆไหมอืม
เราก็เนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมตัวอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับใช่ อืมก็คิดบวกไปแล้วพัฒนา ตัวเองอะไรเงี้ย เหมือนกันใช่ไหม เรามองในมุมนี้ดีกว่า ครับก็ เหมือนกันครับก็
แต่ละประเทศการบริหารจัดการจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ

หรือว่าสนามซ้อมสนามแข่งขันก็จะอยู่คนละที่เลย

ชาติก็อาจจะ เตรียมความพร้อมได้
ยังสร้างไม่เสร็จ มีมันมีใช่ ไม่ดีเท่าที่ควรไม่ดีเท่าที่ควรก็
เราก็จะได้เอาประสบการณ์นั้นที่เราเคยเจอเนี่ย

ต้องเตรียมสิ่งที่เจ้าภาพอาจจะขาดหายไป
เพื่อให้ทีมเราพร้อมมากที่สุดอะไรอย่างนี้ครับ